คดีที่ทางน้องหยอดซึ่งเป็นนักศึกษาที่อุเทรนถวายนั้นเสียชีวิตแล้วก็มีครูเจี๊ยบนะ
อยู่ที่พระฤทัยคอนแวนต์นั้นโดนลูกหลงเสียชีวิตตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ตำรวจก็ไปตามจับมาได้เนี่ยหลายต่อหลายคนแล้วนะ
แล้วก็ไปเจอเรื่องของพฤติการน่ากลัวมาก
เพราะว่ามัน มันไปไกลกว่าแค่เป็นฆาตกรปกติแล้วครับ
มันเป็นองค์กรอาธิกรรมนะฮะอย่างกันในหนังเลยคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดนั้นจับได้อีกหนึ่งคนรวมทั้งสิ้นเก้าคนแล้วนะครับ
ทางชุดสืบสวนนครบานครับไปจับกลุ่มเพิ่มอีกหนึ่งผู้ต้องหานะครับ
ในคดีดังกล่าวนะฮะนายธนพัฒน์เกตชาติ อายุยี่สิบสามปีครับ
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้ครับ
ฐานร่วมกันสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปกระทำความผิดนะฮะ
ซ่องโจรนะฮะ โดยไปจับกลุ่มตัวครับที่หน้าปั๊มแห่งหนึ่ง
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ทางผู้ต้องหายอมรับว่าตัวเองเป็นบุคคลตามหมายจับแต่ปฏิเสธในส่วนของข้อกล่าวหานะครับ
ส่วนผู้ต้องหาเจ็ดคนที่ถูกคุมตัวเอาไว้ที่สนทุ่งมหาเมฆครับ
แล้วก็มีนายพฤทธิพลราชยานหรือว่าเอยอายุ ยี่สิบสอง ปีที่ถูกอายัดตัวในคดีค้างเก่า
ซึ่งควบคุมตัวเอาไว้ที่สนปทุมวันในวันนี้ครับคุณผู้ชม
ตำรวจนั้นนำตัวทั้งหมดมาเค้นสอบอย่างละเอียดนะฮะ

ขณะที่ทางพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะครับ
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลออกมาเปิดเผยข้อมูลครับ
บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุนั้น ไม่ใช่นักศึกษานะ
หรือว่าเป็นนักศึกษาที่ ถูกให้ออกซึ่ง ไม่มี สถานะเป็นนักศึกษาแล้วครับอย่างนี้เรียกผี นะครับไม่ใช่รุ่นพี่ แล้วการที่ สิทธิ์ปัจจุบัน

ซึ่งหนึ่งในแปดผู้ต้องหาที่จับกลุ่มตัวมาได้เมื่อวานนี้
เคยก่อเหตุยิงในงานแต่งครับในพื้นที่สอนอสุทธิศาล
เป็นเหตุให้มีผู้ร่วมงานเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บอีกสี่นะครับ
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
ที่สำคัญครับ ผู้ต้องหาที่จับกลุ่มมาเมื่อวานเนี่ย
เกี่ยวพันธุ์รู้เห็นทั้งหมดนะครับ
แล้วก็เชื่อว่ายังมีคนอื่นมากกว่าผู้ต้องหาที่จับตัวมาแน่นอนครับ
เพราะว่าหลังจากการก่อเหตุมีรุ่นพี่ส่งข้อความมาแสดงความยินดีด้วยนะครับ
หากจะทลายทั้งแก๊งจะต้องมีการปิดข้อมูลไว้เป็นความลับครับ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทุกคนปากแข็งนะฮะ
แต่ว่าการสืบสวนแต่ละอย่างเนี่ย

ได้ และการสอบสวนเมื่อวานที่ผ่านมาก็เป็นประโยชน์นะครับ
ตรงกับที่ตำรวจสันนิษฐานเอาไว้หนึ่งในนั้นก็คือจุดที่ไปพ่น
สีรถซึ่งเดี๋ยวเรามีรายละเอียดให้ติดตามด้วย ค่ะ
ในการสอบสวนเนี่ย ทุกคนปากแข็งแต่ในกระบวนการพูดคุยในทางสืบสวน เป็นประโยชน์
เพราะวันนี้การที่เราคุยกับเขามันก็เลยทำให้เราเจอจุดหลายจุดที่ตำรวจวิเคราะห์ไว้
ตั้งสมมติฐานไว้แล้วก็เป็นจริง จุดพ่นสีรถนี่ไง นะครับ ซึ่งเราก็ไม่มั่นใจ
สุดท้ายมันพ่นแม้กระทั่งพื้นรองเท้าเลย เรารู้อยู่แล้วมีกองทุน
พอเกิดเหตุเสร็จเป็นข่าวโด่งดังเขาอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า
ถ้าเราตัดกองทุนตัดการให้การช่วยเหลือทลายองค์กรอาชญากรรมตรงนี้
เขาไม่มีทางไปก็ไปไม่รอด
คุณผู้ชมครับจนถึงตอนนี้จับได้แล้วเนี่ยสิบคนนะฮะผู้ต้องหานะครับ
โดยเก้ารายจับได้เมื่อวานนี้แล้วก็ล่าสุดนะ
หนึ่งในนั้นมีอาการช็อกด้วยนะครับ
ต้องส่งโรงพยาบาลนะครับล่าสุดอาการปลอดภัย
ตำรวจอยู่ในระหว่างการประสานเพื่อจะสอบปากคำ
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่จับมาได้ทั้งหมดคุณผู้ชมครับปฏิเสธหมดเลยนะฮะ

มีรายงานบอกว่าตำรวจตรวจพบเส้นทางการเงินของแก๊งนี้ครับ
จะมีรุ่นพี่ที่รวยฮะมีฐานะร่ำรวยสนับสนุนนะครับ
โดยอ้างว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไป นะครับจัดกิจกรรมรับน้อง
แต่กลับเงินไปซ่องสุมครับซื้ออาวุธเอาไว้ล่าคู่อริ
ขณะเดียวกันครับที่เรื่องนี้แดงขึ้นมา

ช่วยเหลือนักศึกษาที่ถูกดำเนินคดี
ผ่านไลน์กลุ่มนะฮะเชิดเงินยอดเกือบแสนบาทเนี่ย
ไปใช้จ่ายส่วนตัวครับเรื่องก็เลยแดงขึ้นมา
กระทั่งมีการถกเถียงกันในไลน์กลุ่ม
จนตำรวจสืบทราบในที่สุดนะครับ
เนี่ยค่ะแล้วหลังจากที่ตำรวจจับกุมตัวได้เนี่ยนะคะ
วันนี้เดี๋ยวฉันพาคุณผู้ชมไปดูที่สอนอทุ่งมหาเมฆหน่อย
เพราะว่าวันนี้ทางเพื่อนทางครอบครัวของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็ไปเยี่ยมผู้ต้องหานะคะที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
มีการติดต่อขอเยี่ยมโดยอ้างว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่
กับหนึ่งในเจ็ดของผู้ต้องหาเป็นเพื่อนกันตอนเด็ก
ส่วนผู้ต้องหาคนอื่นก็เป็นการรู้จักกัน
ผ่านเพื่อนอีกทอดหนึ่งนะคะแล้วคนที่ไปเยี่ยมเนี่ยบอกว่า
ตนเองเนี่ยเป็นเพื่อน รุ่นเรียนวิศวะที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านรังสิต
แล้วก็เคยติวหนังสือร่วมกันกับกลุ่มผู้ต้องหาอยู่บ่อย

แล้วพอเข้าไปเยี่ยมแล้วเนี่ยนะคะได้พูดคุยกัน
ก็พบว่าทุกคนไม่มีความกังวลเพราะไม่ได้เป็นคนทำ
อันนี้คนที่เขาไปเยี่ยมเนี่ยเขาก็มาพูดแบบนี้นะคะ
บอกว่าทุกคนไม่กังวลเพราะไม่ได้เป็นคนทำ
แล้วทุกคนที่ถูกจับมาเป็นแพ้ของคดีนี้
มั่นใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่ฝีมือของนักศึกษาปฐุมวันอย่างแน่นอน
แต่ว่าไม่ขอพูดพาดพิงใคร

แต่ว่าตอนนี้ขอยังไม่เปิดเผย
ขอให้ไปสู้กันในชั้นศาลอันนี้นะคะ
นายชะนันนิดแสงจันทร์นะ
เพื่อนของผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัว

โดยบอกว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่กับหนึ่งในเจ็ด
ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ตอนนี้นะคะ

แค่นั้นแหละ
ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พี่

เราก็ยังเชื่อว่าตำรวจจับแพ้ถูกไหม

ก็ย้ำด้วยว่าเขาเนี่ยไม่เคยรู้จัก
ในวินที่เป็นมือยิงกับในเลาะที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค

เขาบอกเขาไม่เคยรู้จัก

พ่อแม่ของนายธนากรพันธองคำหนึ่งในผู้ต้องหา
เยี่ยมลูกชายค่ะในวันนี้นะคะ
แล้วบอกว่าลูกชายเคยเรียนอยู่ที่อุเทรนธวาย

กำลังทำงานอยู่แล้วพักกับเพื่อน
คือที่ไปพักกับเพื่อนเนี่ยเขาบอกกับพ่อแม่บอก
เพราะว่าอยู่ใกล้ที่ทำงานก็เลยไปพักกับเพื่อนนะ
ลูกชายไม่เคยออกนอกลู่นอกทาง
มาเยี่ยมลูกชายในวันนี้เพราะว่าเป็นห่วงค่ะ
ส่วนเรื่องคดีความจะถูกจะผิดก็ว่ากันไป
ตามกระบวนการของกฎหมาย
วันนี้คือความเคลื่อนไหวที่สนทุ่งมหาเมฆในวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมครับมีอีกประเด็นนึงนะครับเมื่อสักครู่นี้

ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนสีรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ

คือซ้ายมือสุดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
สีเหลืองคือก่อนก่อเหตุคันเดียวกันครับ
วันก่อเหตุครับสิบเอ็ดพฤศจิกายนเป็นสีแดงครับ
หลังก่อเหตุเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วเนี่ยฮะ
และ ตำรวจบอกว่าจากการไปตรวจสอบจุดพ่นเปลี่ยนสีรถมอเตอร์ไซค์
ที่ใช้ก่อเหตุนั้นเบื้องต้นเชื่อมโยงกับพยานหลักฐานที่มีด้วยนะ
ก่อนหน้านี้ที่ไปจับมาเนี่ยแปดผู้ต้องหานะครับ
โดยทางชุดสืบสวนครับตำรวจนครบาลลงพื้นที่
ไปที่นู่นฮะบางไซครับพระนครศรีอยุธยา
เพื่อจะค้นหาพยานหลักฐานเส้นทางที่คนร้ายนั้นหลบหนีนะครับ
ตำรวจได้รับข้อมูลจากประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ครับบอกว่า
พบเห็นชายต้องสงสัยเนี่ยแต่งกายมิดชิดเลยนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในพื้นที่ครับซึ่งมีลักษณะคือผิดปกติจากคนทั่วไป
แล้วก็สอดคล้องกับหลักฐานวงจรปิด ที่พบบนถนนนะครับ
เป็นภาพสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่บริเวณเกาะกลางครับ

ชุดสืบสวนนะครับได้ขยายผลตรวจสอบพื้นที่โดยรอบครับ
จนพบว่าภายในซอยแห่งหนึ่งนะครับในตะบนโคกช้างอำเภอบางไซ
พระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นพื้นที่รกร้างเป็นป่าย่า
ไม่มีบ้านเรือนประชาชนอันนี้นี่ภาพเป็นวันวันที่เกิดเหตุนะฮะ
จุดนี้เนี่ยไปเจอร่องรอยครับเป็นสีแดงและสีน้ำเงิน

ชุดสืบสวนจึงประสานให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บพยานหลักฐาน
เพื่อนำไปเป็นพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นี่คุณผู้ชมครับที่บอก
ทั้งแดงทั้งน้ำเงินนะติดอยู่ตามใบย่าเนี่ยครับ
นี่เป็นหลักฐานอย่างดีนะครับจากการตรวจสอบจุดพ่นสีรถ
พบว่าเชื่อมโยงกับพยานหลักฐานที่พบในบ้านหลังหนึ่งครับ
ที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนะฮะที่ไปที่วงสว่างซอยสิบเก้าแถวประชาชื่นนะครับ
ที่ตำรวจไปตรวจค้นและจับกุมและจับกุมได้แปดคน
อันนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งซ้ายมือนั้นสีแดงขวามือนั้นกลายเป็นสีน้ำเงิน
เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นั่นก็คือคดีที่คดีครูเจี๊ยบนะคะกับน้องหยอดที่เสียชีวิต
แล้วก็เนี่ยค่ะจากการสืบสวนก็ได้ข้อมูลมามากทีเดียว